ติดตามความคืบหน้ากรณีของน้องใบหม่อนหน่อย
น้องใบหม่อนเป็นนักเรียนวิทยาลัยหน้าตสินนะครับที่ศาลายา
แล้วก็ถูกรถจักรยานยนต์ที่ฝ่าไฟแดงมาชนเธอเขาเต็มแรง
ขณะที่เธอนั้นกำลังวิ่งข้ามถนนทางม้าลาย
พักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนาน
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา
เมื่อวานนี้เสียชีวิตแล้วนะครับครอบครัวก็เศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมาก
นี่แหละครับมีคลิปเหตุการณ์
จากเหตุการณ์ที่นางสาวฮาไทพัฒน์ตันตะสิริน

เป็นชาวตำบลพันท้ายนรสิงห์จังหวัดสมุทรสาคร
นักเรียนชั้นมสี่ทับสามวิทยาลัยนาตสินศาลายา
จังหวัดนครปฐมเอกนาตสินสากลบัลเล่นะครับ
ถูกรถจักรยานยนต์ของนายมักควัฒน์จันภัยจิต
หมายเลขทะเบียนยามาฮ่าทะเบียนรถยนต์เนี่ย
กไก่ยยักษ์เจ็ดแปดหกสี่ กรุงเทพมนคร
ฝ่าสัญญาณไฟแดงแล้วก็พุ่งเข้าชนอย่างจัง
ขณะที่น้องใบหม่อนเดินข้ามถนนทางม้าลายนะครับ
เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา
ที่หน้าวิทยาลัยหน้าตสินถนนศาลยานครชัยศรี

ไม่รู้สึกตัวร่างกายไม่มีการตอบสนอง
ต้องผ่ากระโหลกเปิดทิ้งไว้เพราะกลัวสมองบวมเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็สมองจะได้มีพื้นที่ขยาย
ตรวจสอบอาการอย่างใกล้ชิด
แล้วก็แจ้งให้มันดาทราบทำใจไว้ตั้งแต่ต้นแล้ว
บอกว่าหากฟื้นมาน้องใบหมอนอาจจะเป็นเจ้าหญิงนิทานะครับ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
ก็นางสาวฮาไทยพัฒน์หรือว่าน้องใบหม่อนได้เสียชีวิตแล้ว
โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสพเมืองนครปฐม
โดยมีนางหนึ่งฤทัยตันตะสิรินอายุ สี่สิบ ปี
ซึ่งเป็นแม่ของน้องใบหม่อนเดินทางมาพร้อมครอบครัว
ก็บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ส่วนเมื่อสักครู่นี้นะครับก็มีเจ้าหน้าที่ตัวแทน
บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด
ได้เดินทางมามอบสินไหมทดแทนจ่ายค่าเสียหายในเบื้องต้น
จำนวน สองแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท
โดยมีคุณแม่ของน้องใบหมอนเป็นผู้รับไว้นะครับ
คุณแม่บอกทั้งน้ำตาบอกว่าน้องเสียชีวิตลงแล้ว
แต่ยังไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์ใดทั้งสิ้นนะครับ
จะนำศพของน้องใบหม่อนออกจากโรงพยาบาลในวันนี้
และเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดสมุทรสาคร
ส่วนการตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ระหว่างเรื่องของการติดต่อนะครับ
ส่วนเรื่องของคดีนั้นนะครับ
นายมักควัฒน์จันภัยจิตอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

ชนน้องใบหม่อนขณะเดินข้ามถนน
ตอนนี้นะครับก็มีการฝากขังยังสารแขวงไปแล้ว
ในเบื้องต้นแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท

ขณะนี้พอน้องใบหมอนเสียชีวิตลง
ก็จะเปลี่ยนข้อกล่าวหาใหม่เป็นขับรถโดยประมาท

โดยจะต้องแจ้งนายมัคควัฒน์ให้มารับทราบข้อกล่าวหาใหม่นี้ด้วยนะครับ

จะมีการเดินทางมาขอขมาหรืออย่างไร

แต่แม่ก็บอกว่าแม่ไม่อยากให้มีบาปติดตัวลูก
ก็คงจะให้อภัยไปนะคะ